คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูค่ะคิดใหญ่นโยบายทำทันทีหลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะพาคนไทยออกจากหลุม ดำความยากจนอะไรบ้างอะค่ะ ครับ
ไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันลดทันทีโอนเงินเข้ากระเป๋าดิจิตอลทันทีพักหนี้เกษตรทันทีเดี๋ยวต้องมาดูนะว่านโยบายทำทันทีแบบนี้มันทำได้จริงไหมคะอาจารย์สุภาพติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญและคุณคิงครับ สวัสดีครับทำทันที คำคำนี้หมายถึงว่า รัฐบาลใหม่ โดยนายกคนใหม่ จะเข้ามาแก้ปัญหาแบบทำทันที
ทำทันทีหมายถึงว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกหรือครั้งแรกๆจะหยิบเอาปัญหาที่รายงานข่าวไปเมื่อสักครู่
นี่แหละ เอามาทำทันที ทีนี้ก็ลองย้อนไปดูว่า ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่คุณเศรษฐาได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกเนี่ย ได้ลั่นวาจาทำทันทีเรื่องอะไรไว้มั่ง
หนึ่ง ค่าพลังงาน ลดค่าไฟค่าน้ำมัน อันนี้ก็บอกว่าจะทำทันที เรื่องค่าไฟเนี่ย

เคยกำหนดให้เราเสียค่าไฟกันมาหน่วยละสี่บาทสี่สิบห้าสตังค์ ของเก่าเนี่ยสี่บาทเจ็ดสิบ
พอมาถึงวันนี้วันที่หนึ่งกันยา เราก็ต้องเสียในราคาใหม่ถูกลงมาหน่อยหนึ่ง จากสี่บาทเจ็ดสิบเป็นหน่วยละสี่บาทสี่สิบห้า
แล้วที่ว่าราคาใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง มีรายงานว่า ราคาใหม่เนี่ย
รัฐบาลใหม่คอรมอใหม่ จะให้เหลือหน่วยละสี่บาทสิบสตังค์
สี่บาทสิบสตังค์ ก็ถือว่ายังแพงอยู่นะครับ แย้มชงสูตรค่าไฟเหลือสี่บาทสิบสตังค์
คนเขาก็เลยมีความหวังว่า มันน่าจะลดได้มากกว่านี้ละมั้ง เพราะตอนขึ้นมันขึ้นไปเยอะ
อันนี้ก็ต้องรอการพิจารณาจากคอรมอ
เรื่องราคาน้ำมัน เจาะไปที่ดีเซลพลังงานเด้งรับเศรษฐา ตั้งแท่นลดดีเซลสามแนวทาง
อันนี้เป็นราคาที่จะลดว่าลดเท่าไหร่ลดยังไง
ราคาที่แพร่มมาก็คือว่า จะกลับไปที่ ราคาลิตรละไม่เกินสามสิบบาท
อั้นไว้ไม่ให้เกินสามสิบบาท
ตอนนี้ดีเซนมันไปอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตังค์
ก็เท่ากับว่าลดลงมาลิตรละสองบาท
นั่นเรื่องเรื่องค่าไฟเรื่องน้ำมัน
อะไรอีกลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า
เหลือยี่สิบบาทตลอดสาย
ถ้าเหลือยี่สิบบาทตลอดสายคำนวณออกมาแล้วได้ว่ารัฐบาลต้องหาเงินมาชดเชย
แทนที่ประชาชนจะเสียราคาเต็มเนี่ย
ปีหนึ่งต้องหามา ห้าพันสี่ร้อย ล้าน

อันนี้ไม่แน่เสียแล้วว่าจะยี่สิบบาทตลอดสาย

เพราะว่านายกบอกว่าเรื่องนี้ต้องฟังเสียงพักร่วมรัฐบาลด้วย
ต้องฟังฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้องด้วย
อันนี้ก็เหมือนออกตัวไว้ก่อน
เผื่อว่าถึงเวลาจริงไม่ใช่ยี่สิบบาท
จะได้ไม่จะได้ไม่ผิดหวังกันมาก
เพราะว่าไอ้เรื่องเอาภาษีมาอุดหนุนการขนส่งการเดินทาง
ของคนกรุงเทพและคนชานเมืองเนี่ย
คนชนบทเขา เขาทักท้วงมาตลอดว่ามันไม่ยุติธรรม
เอาภาษีจากคนทั้งประเทศ
ไปสนับสนุนอุดหนุนให้คนในเมืองได้นั่งรถถูก
เขาบอกมันไม่แฟร์

อะไรอีกที่ทำทันที
เฮทั่วประเทศเศรษฐารับปากทำเร่งด่วนพักหนี้เกษตรกร
ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
ว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ ของเกษตรกรนะ

นายกท่านก็บอกเหมือนกันเมื่อวานว่าท่านได้คุยกับธนาคาร

จะไปทำจะไป ในจำนวนเท่าไหร่
เป็นการพักหนี้ชั่วคราวเพื่อให้มีการฟื้นฟูเกิดขึ้นแน่นอน

เขารออยู่ก็คือว่าเขา
จะดูว่าเขาจะเขาจะพักสูตรไหน พักทั้งต้นทั้งดอก
หรือพักเฉพาะต้นดอกเบี้ยเดินตลอด
อันนี้ต้องคอยลุ้น ปัญหาของเกษตรกรบ้านเราเนี่ย
เราพูดกันจนปากเปียกปากแฉะว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ชาวไร่ชาวสวนชาวนาเดือดร้อนกันหนักที่สุดเดือดร้อนกันหนักที่สุด
เพราะด้วยเหตุผลอะไรต่างมากมายหลายเรื่อง
น้ำมันแพงขึ้นต้นทุนแพงขึ้นค่าแรงแพงขึ้น
ค่าปุ๋ยแพงขึ้นทุกอย่างแพงหมด
มันแพงขึ้นเกือบเท่าตัว โดยเฉพาะราคาปุ๋ย
แล้วไม่มีครอบครัวไหนไม่เป็นหนี้
ไม่มีครอบครัวไหนไม่จมอยู่กับความทุกข์จากการเป็นหนี้
ไม่มีครอบครัวไหนนอนหลับสนิทโดยเฉพาะ พวกที่เป็นหนี้
นอกระบบถูกรังความถูกตามทวงหนี้
นั่งกันไม่ติดเครียดหาทางออกไม่ได้
เราก็ได้ยินว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายที่นั่น
เดี๋ยวก็ชวนกันไปลมควันในรถตายที่นั่นที่นี่
นี่ ที่ผ่านมามันอยู่ในสภาพนี้
ฉะนั้น ถ้าจะทำทันทีเรื่องเหล่านี้ ก็ต้องรีบทำ
ฉะนั้นต้องไปดู ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ทำไมต้องตั้งคำถามว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะการไปแก้ปัญหาเหล่านี้มันยึดโยงกับการใช้เงิน
ทุกเรื่อง คำถามคือรัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน
ไปช่วยเหลือประชาชนเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็ทำให้กลไกมันบูดเบี้ยวและต้องเข้าไปช่วย
เช่นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเนี่ย คนก็ดีใจแน่ได้เฮ
แต่ว่าปีหนึ่งห้าพันสี่ร้อยล้านที่จะเอาไปสนับสนุน
ชดเชยให้คนนั่งรถยี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าเนี่ย
อันนี้ต้องคิดหน้าคิดหลังเหมือนกันจะเอาเงินมาจากไหน
ลดค่าไฟค่าน้ำมัน ค่าไฟค่าน้ำมันมันก็มีต้นทุนของมัน
แล้วพอไปลด รัฐบาลก็ต้องไปชดเชยเพื่อให้กลไก ของตลาดมันเดินไปได้
กลไกราคาขายมันเดินไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็มีผลยุ่งตามมาอีก
อันนี้เรื่องใหญ่ มันไม่ง่าย ถ้าง่ายเนี่ยเขาทำกันไปตั้งนานแล้วครับ
ไม่ต้องรอรัฐบาลนี้ หรือการพักหนี้เกษตรกร
พักหนี้เกษตรกรเนี่ย รัฐบาลต้องไปชดเชยเงินให้กับธนาคารที่เขาเป็นเจ้าหนี้
ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้เขาก็มีต้นทุนในเรื่องดอกเบี้ย
แล้วสมมุติไปพักดอกพักต้น ไอ้ส่วนที่ธนาคารเขาขาดหายไปเนี่ย
จะทำยังไง หนีไม่พ้นหรอกครับรัฐบาลต้องไปชดเชย
ผมถึงบอกว่าสิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมันดี
แต่ว่าประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันต้องแลกกับภาระของรัฐบาล
ตรงนี้แหละ ที่จะเป็นปัญหาว่า
ฝีมือ การบริหารจัดการ ของนายกคนใหม่
ของรัฐบาลคนใหม่รัฐบาลใหม่ จะทำได้ยังไงให้ได้ทั้งสองอย่าง
ประชาชนเดือดร้อนน้อยลงรับภาระแทนประชาชน
แต่ในขณะเดียวกันภาวะการเงินการคลังของรัฐบาล
ก็ไม่มีปัญหาตามมา นี่คือเรื่องยาก
นี่แหละถึงต้องใช้ ขีดความสามารถในการบริหารจัดการ
ถ้ามีขีดความสามารถในการบริหารจัดการมันก็พอไหว
อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังลุ้น วันนี้นายกเศรษฐาบอกว่าไปโน่นแม่กลอง
สมุทรสงครามไปดูปัญหา ความเดือดร้อนของชาวประมง
หลายปีที่ผ่านมาชาวประมงเดือดร้อนแสนสาหัส
ล่มจมหมดเนื้อหมดตัวอาชีพประมงล่มสลาย
หยุดกิจการไปตั้งเยอะแยะเพราะเราต้องถูกบังคับ
เราหนีไม่พ้นต้องไปทำ พอไปทำเราก็ออกกฎหมายเข้ม
เข้มจนกระทั่งว่า ชาวประมงเขาอยู่ไม่ได้
เขาหมดเนื้อหมดตัว เขาล่มสลาย เยอะเลยครับ
โดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้แถวบ้านผม
สงขลาเนี่ย ไปเจอวันก่อนก็มีแต่คนมาบอกว่า
ไม่ทำแล้วทำไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ย
วันนี้คุณเศรษฐาจะไปฟัง ไปฟังให้ได้ยินกับหู
ว่าเขาเดือดร้อนกันยังไง ระยะที่เรารอคอรมอชุดใหม่
เราก็ก็คอยลุ้นกันไปว่าเรื่องเหล่านี้ที่รัฐบาลบอกว่า
จะต้องทำทันทีเนี่ย ทำทันที
ทำได้เมื่อไหร่ทำยังไง เราก็มีหน้าที่มาติดตาม
ผมมีหน้าที่มาขีดเส้นใต้เอาปัญหามาให้รู้ว่า
แต่ละปัญหา ควรจะได้รับการแก้ไขอะไรยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณคิงครับ